ที่เชียงใหม่มีการแฉคลิปนี้อีกแล้ว
บอกว่าเป็นคลิปนักเรียนหญิงถูกครูคนหนึ่งโอบกอดขออภัย
จับบ้านท้ายในห้องเรียนเลยนะ
สิทธิ์เก่าเอาเรื่องนี้มาแฉ
บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่คุกคามทางเพศ

แล้วตอนนี้ทางพื้นที่มีการสั่งตรวจสอบแล้ว
คุณผู้ชมดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่เป็นการแอบถ่ายเอาไว้นะครับผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่บอกว่านักเรียนหญิงคนหนึ่งในชุดพื้นเมืองเหนือนะครับถูกครูผู้ชายใช้มือโอบกอด
ดจากทางด้านหลังขณะยืนอยู่ข้างๆแล้วบีบเอวในลักษณะคุกคามทางเพศอันนี้เขาก็ปิดสติ๊กเกอร์อะไรไว้ให้หมดแล้วนะแต่มีวงกลมสีแดง
อันนี้เป็นมือคุณเขาบอกว่าโดนตรงบ้านท้ายของเด็กนะครับ
โดยนักเรียนหญิงคนดังกล่าวก็ยืนเกรงไม่กล้าตอบโต้โวยวาย

กระทั่งกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของครูคนนี้นะครับ
หลังจากนั้นนะฮะได้มีอีกหลายคนเข้ามารีทวิตและแชร์ประสบการณ์
อ้างว่าเป็นสิทธิ์เก่าแล้วก็เคยถูกคุกคามทางเพศเหมือนกัน
โดยผู้ใช้ทวิตข้อความได้ติดแฮชแท็ก
โรงเรียนชื่อไม่ดังขาวเหลืองหน้าเทคนิคอะไรอย่างนี้นะครับ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ออกมาแฉเรื่องนี้บอกว่าตัวเองเป็นนักเรียนในโรงเรียนดังกล่าว

ซึ่งเพื่อนคนในคลิปบอกด้วยว่านอกจากจะถูกโอบกอดเอวแล้ว
ยังถูกหอมแก้มคุณผู้ชมมันมีอีกภาพหนึ่งนะคุณนะ
ลักษณะคล้ายเด็กถูกก้มลงไปแล้วก็เหมือนครูกำลังหอมแก้ม

ล่าสุดวันนี้นะครับทีมข่าวได้ตรวจสอบ
เพราะว่าคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นภายในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง

คลิปนี้ถูกทวิตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ก่อนจะถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังผู้ที่ออกมาแฉเรื่องนี้
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีการตอบกลับมานะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นทางหน่วยงานในพื้นที่นะคุณ
คือนิติกรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่เขต สามสิบสี่
ออกมาระบุนะครับว่าทางโรงเรียนได้ส่งรายงานเรื่องนี้มาที่สพมสามสิบสี่แล้ว

ขณะนี้อยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากกว่านี้นะครับ
ส่วนทางด้านของนางยุพินบัวคอมศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยว่ารับทราบเรื่องนี้แล้วขณะนี้อยู่ในขั้นตอน
การสอบสวนข้อที่จริงของสพมสามสิบ
หากผลการสอบสวนออกมาว่าเป็นความผิดเป็นความจริงนะ
ผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็ตาม
อันนี้ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการในการที่พิจารณาบทลงโทษต่อไปนะฮะ ค่ะ
ช่วงนี้เรื่องราวของครูของนักเรียนกลับมาเป็นข่าวอีกแล้วนะ